ทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็ทำข่าวตามข่าว ของน้องๆทีมหมูป่าครับ

โค้ชเอกมีความเคลื่อนไหวเราก็นำมาเสนอ
จนล่าสุดมีการโพสต์เพราะว่าตอนนี้ก็มีมิจฉาชีพค่ะ
ทีนี้โค้ชเอกก็เลยมีการเตือนบอกว่าเนี่ยเอาชื่อผมเนี่ย
เอาอีกแล้วฮะก่อนหน้านั้นน้องดอมเหรอ

โพสต์เอาไว้บอกว่าขออนุญาตแจ้งทุกท่านนะครับ
ผมนายเอกพลจันทวงศ์หรือว่าเอก

นี่ตัวจริงนะตัวจริงโพสต์เองนะฮะ

ผมขอบริจาคหรือให้โอนเงินให้

ทางตัวผมไม่มีนโยบายรับบริจาคครับ
ถ้ามีใครอินบล็อกไปเพื่อรับบริจาค

ขอให้ทุกท่านช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
ชาวเน็ตก็เข้ามากดไลค์มากดแชร์

คือส่วนใหญ่ก็จะช่วยกันแหละ
ที่คอมเมนต์เนี่ยนะคะจะบอกว่าให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อย
ถ้าเกิดเห็นใครมาปลอมเป็นมิจฉาชีพแบบนี้
ก็ให้รีบแจ้งตำรวจจะได้รีบดำเนินคดีนะคะ นะครับ